พาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลเด็ก ที่สระบุรี

ก็ตอนนั้นได้ได้เจอลูกแล้ว
เรารู้สึกยังไงว่าทำไมแล้วลูกออกมาแล้วเราเราจะต้องไป
ตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าลูกชัดเลยครับ

ใช่ครับเพราะว่า พอตอนเข็นน้องออกมา
คือเขาเหมือนเขารีบอะครับต้องรีบไปให้ทันเวลาประมาณเนี้ย
คือน้องก็ใส่เครื่องช่วยหายใจก็มีเจาะนู่นเจาะนี่
ตั้งแต่ออกมาเลยตั้งแต่ออกจากห้องมาเลย
เด็กที่ออกมา เพิ่งออกมาเนี่ย
เราเห็นลูกเราต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้ว ใช่

รู้รู้แล้วครับ รู้แล้วว่าเป็นผู้ชาย ใช่ครับ
แต่ต้องพาไปส่งที่นู่น คือวินาทีที่เห็นเข็นออกมาคือแบบน้ำ
น้ำตาผมล่วงเลยพี่แบบ ลูกคนอื่นเขาออกมาได้อุ้มได้
แต่ผมทำไมลูกผมจะต้องมานอนอย่างนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
แบบ ใจผมสลายตั้งแต่ตรงนั้นแล้วพี่ นี่คือลูกคนแรก
ตั้งใจกันเลยว่าจะมีลูก ใช่ครับ คุณน้อยอายุเท่าไหร่นะฮะ ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าคุณพรชัย ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบเก้าครับ
เราก็หวังจะสร้างครอบครัว ครับมีพ่อมีแม่มีลูก ใช่ครับ
รู้ก่อนไหมว่าตอนนั้นได้ซาวว่าเป็นลูกชาย รู้ค่ะ รู้อะครับ
ตั้งชื่อไว้แล้วตั้งชื่อหรือยัง ชื่อน้อง เรียบร้อยหมดแล้วครับ ชื่อน้องมาวินครับ
น้องมาวิน ชื่อจริง ชื่อจริงชนะชัย ครับ ชนะชัยครับ ครับ
รออยู่หน้าห้องคลอด ลูกคลอดแล้วออกมา คือมันไม่ใช่สิ่งที่
คุณพรชัยบอก เราก็วาดวาดหวังว่าจะเหมือนกับที่เราเคยเห็นเห็น
ใช่ครับแบบมาได้องค์ได้อุ้มได้เห็นหน้าอะไรอย่างนี้
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เลย คือน้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็
เข็นออกมาเพื่อที่จะรีบนำตัวไปส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
เขาบอกว่า เด็กไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว ค่ะแต่หนูไม่ทราบว่าไม่ดีตั้งแต่
แรกคืออะไรตั้งแต่อยู่ในท้องหนูหรืออยู่ตั้งแต่คลอดออกมา
ซึ่งเขาไม่ได้บอกหนูตรงนี้ซึ่งหนูก็เลยขาดใจนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบให้หนู เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง